ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากก่อคดีฆ่านายจ้างคาบ้านพักนะครับ

จากรายงานครับ ตำรวจภูธรสารพีจังหวัดเชียงใหม่นำตัวนายอ่องซันอายุ สามสิบห้า ปีชาวไทยใหญ่สัญชาติพม่า

ที่บ้านของนายสุนทรรุ่งโรชโชธช่วง

ที่ถูกนายอ่องสันฆ่าเสียชีวิต
แต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์บานปลาย

โดยเหตุเกิดบริเวณข้างบ้านของนายสุนทร
นายอ่องสันมาคุยกับนายสุนทรเพื่อขอเบิกค่าแรง
แล้วอ้างว่านายสุนทรบ่ายเบียงไม่ยอมให้
พร้อมกับต่อว่าเสียหาย

จากนั้นก็ใช้เสียมมาตีศีรษะซ้ำ
นายสุนทรแน่นิ่งไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวานนี้

จึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้ได้
ด้านลูกชายของนายสุนทรบอกว่า
ขณะเกิดเหตุนั่งกินข้าวอยู่ในห้องครัวหลังบ้าน
เห็นนายอ่องสันมาคุยกับพ่อแล้วมีปากเสียงกัน
จู่นายอ่องสันก็หยิบเหล็กมากระหน่ำตี
เขาพยายามห้ามและเรียกเพื่อนบ้านมาช่วย

ก็เถียงกันเรื่องเงิน

ถ้าเราทำงานจริงจะจ่ายให้
ก็แต่มันมันสุดท้ายมันก็เถียงกัน
รุนแรงขึ้นเรื่อยจนขึ้นเสียงกันไปครับ
สุดท้ายแล้ว ก็

แต่สุดท้าย เขาหยิบเหล็กมาตีพ่อ

เห็นหมดครับพยายามมาห้ามแล้วแต่มันห้ามไม่ได้จริง
ด้านนายพิบุญหัตถกองเพื่อนของผู้ตายยืนยันว่า
นายสุนทรเป็นคนดีและเคยบอกก่อนหน้านี้ว่า

เพราะเป็นคนดื้อสั่งสอนงานไม่เคยได้
ส่วนมากจะไม่ค่อยมีการทะเลาะมีแต่สอนเรื่องงาน
เพราะพี่ยิ้มเขาเป็นคนสอนสอนคนให้เป็นคน
สอนคนให้เป็นคนสอนเรื่องงาน

ผู้กำกับการสพสารพีเผยว่า
ได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

คือเจตนาใช้เสียมฟาดศีรษะของผู้ตายหลายครั้ง

ส่วนสาเหตุคือการทวงค่าแรง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน